ที่ตอนนี้กำลังจะเตรียมทีมแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของโซนเอเชียนะครับ
เพื่อที่จะลุยทางสู่รอบสุดท้ายที่รัสเซียให้ได้

ได้รวบรวมเงินมาให้ส่วนหนึ่งในการทำทีมไทยไปบอลโลก
เช่นเดียวกันนะครับสปอนเซอร์อย่างช้างก็ได้มีการพูดถึงแคมเปญนี้
แล้วก็ได้ประกาศไปแล้วในวันมอบเงินนะครับ
บอกว่าให้ทั้งหมด สิบ ปี หนึ่งร้อย ล้านบาทในชื่อว่ากองทุนช้างศึกครับ
วันนี้ก็มีพิธีมอบอย่างเป็นทางการนะครับ
โดยพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
พร้อมด้วยพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าภูมิสอนและก็ตัวแทนนักเตะทีมชาติไทย
เข้าพบกับนายถาปณะสิริวัฒนภักดี
กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เพื่อขอบคุณในฐานะที่เป็นผู้สนับสนุนหลัก
หลังจากที่คว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ

ไทยเบเวอเรจนั้นเป็นองค์กรเอกชนที่มีความประสงค์
จะจัดตั้งกองทุนใหม่ที่ชื่อว่ากองทุนช้างศึก
เพื่อร่วมพัฒนาวงการฟุตบอลไทยในทุกด้าน
ด้วยการมอบเงินจำนวน หนึ่งร้อย ล้านบาทให้กับสมาคมฟุตบอล

เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาแล้วก็ผลักดันนักเตะเยาวชน
ให้ก้าวมาเป็นทีมชาติในอนาคตอย่างต่อเนื่องครับ

ก็บอกว่ากองทุนนี้จัดใช้ในการพัฒนาเยาวชนไทยที่ขาดโอกาส
รวมไปถึงใช้จ่ายในการบริหารทีมชาติไทย
ในชุดต่างๆและทุกชุดที่สมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นเป็นผู้ดูแลครับ
ลอด เช่นกันครับ
หลังจากที่ผมได้จัดตั้งกองทุนเพื่อที่จะสนับสนุน ฟุตบอลไทยไปบอลโลก
คุณถาปนะ ไม่รีรอนะครับที่จะร่วมโครงการนี้กับผม
คุณถาปนะได้เอ่ยปากกับผมว่าจะขอบริจาคเงินหนึ่งร้อยล้านบาท
ให้กับกองทุนนะครับช้างศึกไปฟุตบอลโลก
ส่วนการจับจ่ายใช้สอยเงินทองนี้เราจะทำอย่างเป็นระบบนะครับ
เมื่อมีการร้องขอจากทีมชาติชุดต่าง
เราก็จะมีกรรมการพิจารณาว่า มันควรหรือไม่ควรอย่างไร
ปิดท้ายที่เรื่องของเงินอัดฉีด สามสิบ ล้านบาทที่เตรียมจะมอบให้กับทัพนักเตะทีมชาติไทยนะครับ
ผลงานในการผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมของโซนเอเชียในบอลโลกรอบคัดเลือก
ก็ได้เงินอาชีพสามสิบล้านตามจำนวนแล้ว
สมาคมนั้นจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อจัดสรรโดยมีตัวแทนจากสโมสรนั้นเข้าร่วมในการพิจารณาครั้งนี้ด้วยครับ